ที่เชื่อเฉือนวิสัยทัศน์แบบสดๆ ของผู้ว่ามหานคร
คุมเกมโดยผมนันเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปานลักกวงณอยุธยา
และนี่คือผู้ว่ามหานครท้าดวลทุกวันพฤหัสบดี
เวลา สิบแปดนาฬิกาตลอดเดือนพฤษภาคมนี้

ทางไทยรัฐทีวีช่อง